ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
อยากถามเธอดูสักคำ
ปล่อยฉันไปได้หรือเปล่า
หรือจะขังฉันไว้ในเงา
เป็นแฟนเก็บของเธอจนตาย
ภัยร้อภัยร้อฟังเพลินเลยนะคะ
แฟนเก็บครับตั๊กกะแตนชนระดา
เป็นเพลงที่น้องปังปอนบอกว่า
สบายใจที่สุดง่ายที่สุด
ตั้งแต่ขึ้นมายืนบนเวทีแห่งนี้นะครับ

นะพี่เบิร์ตดูแล้วไม่น่าผิดเลยด้วยอะ

ดูแล้วเนี่ยเขาชิงรอบนี้

ฝึกมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะโดยเฉพาะ

แล้วก็อยากทำร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยอะไรด้วย

ปังปอนตอนนี้ขึ้นแท่นรอไปแล้ว

เพราะฉะนั้นค่ะต้องเอา
พี่เบิร์ตเชิญขึ้นแท่นมาเลยครับพี่มา
จริงแล้วนะไม่ได้เกี่ยวกับน้องปังปอนหรอก

สู้กับสมาธิของตัวเอง
ยิ่งเด็กร้องดีเนี่ยก็จะส่งผลให้เรา

ทุกครั้งที่มีการแข่งขันหรือว่าอะไรมัน

นักสู้มุมน้ำเงินคุณเบิร์ต
หนุ่มกรีดยางที่มีช้างป่าเป็นอุปสรรคในชีวิต

ผมชื่อนายธงชัยนามสกุลหาผล
อายุ สี่สิบสอง ปี มีอาชีพกรีดยาง

วันนี้ผมจะสู้เพื่อครอบครัวครับ
เบิร์ตชายหนุ่มผู้มีอาชีพรับจ้างกรีดยาง
และเก็บขี้ยางบ้านอยู่จังหวัดฉะเชิงเซา
สิ่งที่เป็นอุปสรรคต่อการกรีดยางของคนแถวนี้ก็คือ
การกรีดยางที่นี่จะไม่เหมือนกับที่อื่นครับผม
ที่อื่นจะต้องกรีดหลังจากเที่ยงคืนไปแล้ว
แต่ที่นี่ต้องกรีดตั้งแต่ห้าโมงแล้วต้องกรีดให้เร็วที่สุดฮะ

ต้องรีบไปกรีดฮะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวพี่ใหญ่เขาจะมา

กลางคืนคือเขาจะลงมาเพ่นพ่านเดินหาอาหารของกิน

ความว่าการกรีดยางในแถบที่พี่อยู่ต้องกรีดกลางวันเท่านั้นถึงจะปลอดภัย

อย่างนี้น้ำยางก็ไม่ค่อยได้ผลผลิตสิฮะ

คุณพ่อเคยได้รับความเสียหายให้กับช้างมากที่สุดขนาดไหนคุณพ่อ
ปลูกมันสัมปะหลังก็เคยได้ สี่ห้าตัน
ปีนี้เหลืออยู่แค่ร้อยหกสิบโล
กำลังใจสำคัญที่ทำให้เบิร์ตมีแรงพลังออกไปทำงานในทุกๆวันก็คือ
สมาชิกในบ้านของผมรวมตัวผมด้วยก็ทั้งหมดห้าคนฮะ
ก็มีพ่อผมอายุหกสิบเจ็ดปี ก็ป่วยเป็นโรคหัวใจฮะ
ผ่ามาถึงสี่ครั้งแล้วก็เจ็บออดแอดฮะทำอะไรไม่ได้
แม่ก็อายุหกสิบกว่าแล้วก็เจ็บออดแอดนะฮะเพราะว่าก็ไม่แข็งแรง
แล้วก็ลูกสาวผมอีกหนึ่งคนตอนนี้ก็กำลังโตเลยครับผม
ภรรยาของผมก็ต้องแยกกันไปทำงานที่ชลบุรี
หนึ่งเดือนก็จะได้เจอกันสักสองครั้งเท่านั้นครับผม
วันนี้ผมจะมาโชว์ลูกคอพร้อมกับเนื้อเพลงแม่นๆ
เพื่อเอาเงินรางวัลไปดูแลคนในครอบครัว

หลายท่านสนใจมากเลยเห็นเมื่อกี้ลงไปโอ้มีแต่คนถามสนใจเรื่องช้างมาก
นะครับเพราะว่ามันยังมีอยู่แล้วก็เป็นอะไรที่เราทำอะไรไม่ได้
ต้องคอยตั้งรับอย่างเดียวทีนี้มันก็มีฤดูของมันใช่ไหม
ช้างเนี่ยมีฤดูตกมัน ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ อ๋อมีฤดูตกมัน
ตกมัน แต่จริงแล้วคือเขามาหาเราทุกฤดูอยู่แล้วถูกไหมคะ ใช่ฮะ
แต่มันจะมีฤดูตกมัน เกี้ยวกราด ที่เขาจะแบบดุเป็นพิเศษ
เกี้ยวกราดฤดูไหนพี่ น่าจะเป็นช่วงร้อนๆนี่แหละฮะ
แล้วเวลาถ้าเขาเกรี้ยวกราดร้อนมากอาการเขาจะเป็นยังไงคะพี่เบิร์ต
ถ้าเป็นคนก็แบบขวางหูขวางตาไปหมดอะไรอย่างเงี้ย ขวางไปหมดหงุดหงิด
ฟาดงวงฟาดงาไปหมดอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่สังเกตได้คืออ่า
จะมีน้ำมันออกมาตรงตรงหัว ใช่ อ๋อที่เขาเรียกว่าตกมัน
มีน้ำมันออกมาจริง ใช่ฮะจะมีน้ำมันไหลออกมา เยิ้มออกมาอย่างนี้
เห็นเห็นชัดเลย เหมือนเหงื่อไหมพี่ ใช่ฮะอย่างนั้นเลย
ร้อนจนแบบมันตกเลยอย่างเงี้ยเนอะ ใช่ครับ ตกมันนี่บางทีก็บอก
ควานเคินที่เลี้ยงกันมาเป็นสิบปีก็เขาก็ไม่เอาเหมือนกัน
เขาต้องผูกไว้ถ้าเป็นช้างบ้านต้องต้องต้องล่ามเอาไว้ และอาการที่พี่เบิร์ตเห็นน่ากลัวขนาดไหนพี่
เวลาเขามีน้ำมันไหลออกมา เห็น วี ที อาร์ ที่แรกไหมฮะที่ว่าอันนั้นคือตกมันทั้งคู่นะฮะ
อันนั้นคือชนกันนะฮะ ที่ในในในภาพที่แป๊นแป๊นนั่น วี ที อาร์ ตอนที่อันนั้นคือถ่ายได้ตอน
ตอนที่ตกมันทั้งคู่เลย เขาก็จะชน กัน อ่า เหรอ อันนั้น ใครถ่ายได้
เพื่อนที่อยู่ข้างบ้านฮะ ใช่อันนั้นของจริงนะฮะ นั่นคือแถวบ้านพี่เบิร์ตเลย
ผมเห็นว่ามันเหมือนมันจะมันจะชนกันใช่ไหม ใช่ครับมันชนกัน
ชนกันเลยคือมันตกมันทั้งคู่ค่ะตกมันทั้งคู่อันนี้ก็คือเหตุการณ์ที่น่ากลัวสุดเลย
ตั้งแต่เจอมาหรือมีน่ากลัวกว่านี้อีก ส่วนมากแล้วก็จะมีอีกคือถ้าเป็นอ่า
ช้างที่เป็นแม่ลูกอ่อน อันนี้ก็จะดุร้ายเป็นพิเศษเหมือนกัน ค่ะ
เพราะว่าเขาจะห่วงลูกเขาเนาะ อันนี้ก็น่ากลัวเหมือนกัน ค่ะ โอ้
ถือว่าน่ากลัวมากครับคุณลุงทองศรีเคยเห็นอะไรจ่ะอย่างนี้บ้างไหมฮะ
ก็เห็นอยู่เหมือนกันครับแต่เราไม่ได้ไปใกล้สัมผัสมันเท่าไหร่หรอก
ไม่กล้า เพราะเราวิ่งหนีไม่ทันไม่กล้าเข้าไปใกล้
เคยท้อใจไหมลุงทองศรีปลูกอะไรช้าก็เอาไปหมดแล้วไม่รู้ทำไงอะ
ท้อก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ไม่รู้จะไปทำอะไรก็เลยต้องปล่อยเลยทำเลย
ได้มั่งไม่ได้เหลือของเขาเราก็เป็นของเราอะ

ก็ต้องต่อสู้กันต่อไปต่อสู้กันมาตั้งแต่รุ่นพ่อ จนมาถึงรุ่นลูก
แต่เป๊กชอบครอบครัวนี้นะคะถึงจะลำบากเหนื่อยยากขนาดไหนนะ
แต่ว่าตัวลุงทองศรีเนี่ยก็มีรอยยิ้มตลอดพี่เบิร์ตเองก็ดูแล้วเป็นคนอารมณ์ดี

บอกว่าได้คุณพ่อเป็นต้นแบบ

คุณพ่อเป็นคนขยันอย่างแรกตื่นเช้ามากเป็นคนที่พูดเพราะ
กับลูกกับใครหลายคนทุกคนคือเป็นคนที่พูดเพราะมากอะไรอย่างนี้ฮะ
แล้วก็ร้องเพลงเก่ง คุณพ่อเป็นต้นแบบของผมเลยนะ อืม
เวลาร้องเพลงไม่เชื่อหรอกร้องเพลงเก่งไหมคะลุงทองศรี

รับฟังให้ไพร้อค่ะ คิดถึงพี่หน่อยนะ
กลอยใจพี่ห่างกันอย่างนี้ น้องคิดถึงพี่ บ้างไหม อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมสัจจา
สัญญาที่ให้ ว่าตัวห่างไกลหัวใจชิดกัน ขออีกสักเพลงได้ไหม ขออีกสักเพลงใหม่ขึ้นมาหน่อยได้ไหมครับ
สไตล์การร้องคุณลุงทองศรีชอบใครชอบศิลปินใคร

เขาจะเสียงสูงมากครับคนนี้เสียงสูงปี๊ด
เอาไก่จ๋าแบบสไตล์ที่เราชอบ
ไก่จ้าได้ยินไหมจ๊ะเสียงใคร

โอ้โห

พื่อไล่เขา อะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วเขาก็มาอยู่ข้างบ้าน ผมก็ยืนอยู่ข้างประตู ให้เขา ตกใจ ให้เขาตกใจ

โยนไปใส่เขา พอโยนไปปุ๊บ อ่า
มันไปโดนสายเปย์แล้วมันก็เด้งกลับมาหาผม
ทั้งพ่อและลูกวิ่งกันกระเจิงเลยพ่อล้ม

พ่อทองศรีทานโทษนะคุณพ่อปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ

นะครับดูเหมือนเพิ่งจะหกสิบต้น
แต่คนตากแดดนี่ความจริงน่าจะดูแก่กว่านี้มากนะ
คือทำงาน แต่คุณพ่อดูแข็งแรงแล้วก็สุขภาพจิตดี

ติดเครื่องมาสองเครื่อง เวลา ค่ะ
พอตอนหลังมาเหมือนมันหายเองหรือว่ายังไงก็ไม่รู้
ดีขึ้นเอง หมอเลยบอกไม่ ต้องใส่แล้ว ดีขึ้นฮะพอไปตรวจพอไป
ตรวจปุ๊บหมอบอกอย่างนี้ไม่ต้องใช้ก็ได้นี่
ค่ะ รักคุณพ่อขนาดไหนคะพี่เบิร์ต ก็เลยเอาออกอะไรเงี้ยฮะ
โอ้รักมากครับผม ฮะ เขาเนี่ยเหมือนกับ ค่ะ อยากบอกอะไรพ่อบ้างพี่
เดินทางมาถึงบั้นปลายชีวิตแล้วอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ไม่รู้ว่า ค่ะ
เขาจะไปเมื่อไหร่อะไรยังไงอย่างเงี้ยทีนี้มันเหมือนกับว่าเวลาที่เหลืออยู่
กำไรแล้ว ใช่ฮะผมอยากจะทำให้พ่อมีความสุขที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
บางทีมันอาจจะลำบากบ้างอะไรบ้างแต่ว่าไม่ต้องกลัว
ผมจะอยู่เคียงข้างตลอดค่ะอย่างเงี้ยฮะ ถ้ามีก็กินด้วยกัน ใช่
ถ้าอดก็อดด้วยกันครับนะคะก็อยู่เป็นร่มโพร่มใสให้กับลูกหลานต่อไปนะครับ
คุณพ่อนะครับก็โอ้สภาพนี้แข็งแรงอยู่อีกนานครับ
อีกนานแน่นอนเอาละครับวันนี้ ก็เป็นหน้าที่ของคุณเบิร์ตกันบ้างนะ
เราได้ฟังไปแล้วหนึ่งเพลงเป็นเพลงเก่งของคุณเบิร์ตในยกที่แล้ว
วันนี้มายกสองนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับ
ยกที่สองครับเงินทุนสะสมมูลค่าสองหมื่นบาท
อินโทรยกที่สองของคุณเบิร์ตมาเลยครับ

ผมเคยร้องแต่นานมากแล้วเพลงนี้
เพลงของพี่เบิร์ตที่เปิดมาล้วนเป็นปัญหา

เอาอย่างเฮ็ดใจนะฮะก็เก่าแล้ว
ตัวช่วยเหลืออีกสองตัวใช้ได้หนึ่งตัว
ใช้ไปแล้วนะครับคือร้องเพลงเก่งของตัวเองตอนนี้เหลือร้องผิดได้หนึ่งคำกับเปลี่ยนเพลง
อ้าวปังปอน อาเบิร์ตเขาเจอปัญหาแล้วเป็นไงเราจะเอาใจช่วยเขายังไงครับ
ก็จะงึมงำตามนะคะถึงแม้ว่าจะร้องไม่ได้
ปังปอนก็ร้องไม่ได้ใช่ไหมเพลงนี้ใช่ไหมคะ
เคยฟังผ่านๆหูค่ะแต่ว่าร้องไม่ได้

น่าจะประมาณสัก สี่สิบ
สี่สิบที่ไม่ได้

สิ่งเดียวที่จะช่วยคุณเบิร์ตได้นั่นก็คือตัวช่วยในยกนี้นะครับ
คุณเบิร์ตจะใช้หรือไม่ใช้ครับ ไม่ใช้ครับ อ้าวไม่ใช้เหรอครับ เดี๋ยวนะคือร้องได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่พี่เบิร์ตตัดสิน

พร้อมนะครับคุณเบิร์ตยกที่สองครับเงินทุนสะสมมูลค่า สองหมื่น บาท ครับผม
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านยกที่สองเพลง มาครับ
ปากสิคิดตีจากยามใดก็ได้ บ่เคยแค่หัวใจ หรือเป็นของตายในสายตาน้องคบไว้เป็นไม่กันมาสันบ่น้องลาหรือตัวสำรอง
แห่งรู้ตนซาเจ้าของ ยามได้แอบมองน้องกับเขาชิดไกล
ทุกครั้งที่มีน้ำตาอ้ายก็ฟ้าวมาปลอบโยนบ่ห่าง
คราบน้ำตาเริ่มจาง ทิ่มอ้ายตกสร้างเจ้าสร้างเหตุใด
ความดีอ้ายมีบ่พอหรือว่าความหล่อยังบ่โดนใจ
ผู้บ่าวบ้านบ้านจังอายมีสิทธิ์เป็นได้แค่หมาใต้ตาราง
วใจ ก็เหลือที่อกข้างซ้าย มีเอาไว้หน้าที่อิหยัง
กับเจ้าแปรตาย ไม่มีความหมายอะไรสักอย่าง
เศรษฐาหักหักพังพัง ชาตินี้อายยังเคลียหา บ่เจอ
ญ้อนเห็นว่าอ้ายบ่ปากสิคิดตีจากยามใดก็ได้
อ้ายสิขอลาไกล และอวยพรให้เจ้าโชคดีเด้
ย้านไปถึกใจของเน่า หลงฮักพวกเขา ระวังนะเธอ
ผู้ชายโง่โง่เซ่อเซ่อยังห่วงเสมอ ย้านเจ้าเสียเส้น
อยากถามดังดังเจ้าเอาอิหยังน้อเฮ็ดหัวใจ
ก็เหลือที่อกข้างซ้าย มีเอาไว้หน้าที่อิหยัง
เฮ็ดดีกับเจ้าแปรตายไม่มีความหมายอะไรสักอย่าง
เศษหักหักผากพังพังชาตินี้อายยังเคียหา บ่เจอ ย้อนเห็นว่าอายบ่ปากสิคิดตีจากยามใดก็ได้
อ้ายสิขอลาไกล และอวยพรให้เจ้าโชคดีเด้
ย้านไปถึกใจของเนา ลงฮักพวกเขา ระวังนะเธอ
ผู้ชายโง่โง่เซ่อเซ่อยังห่วงเสมอ
ย้านเจ้าเสีย

ยกที่สองทั้งสองนักสู้ก็ได้ร้องจบไปแล้ว
ระหว่างการร้องมีสีหน้าลังเลอย่างเห็นได้ชัด
ผลจะเป็นอย่างไรมารอฟังกันในช่วงหน้าครับ
มันระหว่างท่อนหน้ากับท่อนสุด

กลัวจะเอาท่อนสุดท้ายมาไว้ข้างหน้า

คุณเบิร์ตกับน้องปังปอน
ร้อง ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน นักสู้ชิงล้าน